ข่าวแรกวันนี้ไปดูหน่อยเรื่องของความเชื่อไม่รู้เป็นอาถรรพ์หรือเป็นแค่อุบัติเหตุ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ชนบุรีมันมีลมพัดแรงนะฮะ
แล้วก็เอากิ่งไม้หักลงมาแล้วก็ไปกระแทกกับพระพุทธรูป
ปางลีลาประธานพร องค์พระเนี่ยล้มลงไป
แต่สิ่งที่มันปรากฏขึ้นคือกรุพระแตก
มีพระเยอะแยะมากมายชาวบ้านก็ตกอกตกใจส่วนใหญ่เป็นพระนางพญา
มันมีมูลค่าเหลือเกินแต่ชาวบ้านบอกเอ๊ะมันคือรางร้ายหรือเปล่า
การที่พระล้มแบบนี้กรุพระแตกแบบนี้มันคือรางร้ายของคนในพื้นที่หรือเปล่า
กลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์พระพุทธรูปปางลีลาประธานพรขนาดสูงสักสิบเมตรนะฮะ
สร้างมาสิบกว่าปีและสิบหกสิบเจ็ดปีอยู่ที่วัดทุ่งเหียงหมู่สี่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ถล่มลงมาทั้งองค์อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับนะปรากฏว่าพอองค์พระถล่มลงมา
พระเครื่องที่บรรจุอยู่ภายในนะฮะกระจัดกระจายเต็มไปหมดเขาเรียกว่ากรุแตกนะฮะตามภาษาของของที่เขาเรียกกันมา
จากการตรวจสอบเนี่ยตรงฐานขององค์พระเนี่ยมีรอยร้าวอยู่แล้วนะฮะก็เลยทำให้พังถล่มจากการที่ถูกกิ่งไม้เนี่ยทับลงมาอีกทีหนึ่ง
มีพระเครื่องข้างในเป็นพระนางพญาเนื้อดินเผาสีส้ม นะคุณผู้ชมนะฮะประมาณสักหนึ่งพันองค์ได้ครับ
แล้วก็นำไปเก็บไว้ภายในวัดซึ่งชาวบ้านบางคนก็บอกว่า
การเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันคือรางร้ายก็อาจจะเป็นไปได้

ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลหมอนนางแล้วก็เป็นรองเจ้าอาวาสวัด
แห่งนี้ก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
กำลังสวดมนต์อยู่นะฮะกำลังสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในกุฏิ
จู่มีเสียงกิ่งไม้ขนาดใหญ่หน้ากุฏิหักแล้วก็พังลงมา
ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีลมพัดอะไรแรงเลย
พระพุทธรูปปางลีลาประธานพรซึ่งตั้งอยู่หน้าวัด
ล้มพังลงมาอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละฮะส่วนพระเครื่องซึ่งพบนั้นเป็นพระที่เจ้าอาวาส
ปัจจุบันท่านสร้างขึ้นแล้วก็ไปบรรจุไว้ใต้ฐานของพระองค์ดังกล่าว
หลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมกับเชื่อว่าเนี่ย
มันไม่น่าจะใช่ลางบอกเหตุร้ายหรือว่าลางร้ายตามที่ชาวบ้านเชื่อหรอก
เพราะว่าจากการสำรวจพบว่าช่างก่อสร้างอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีความคงทนแข็งแรงก็เลยทำให้พังลงมานะครับ
เชื่อเรื่องตรงนี้นะ เพราะว่ากฎของธรรมชาติเนี่ยการเกิดขึ้นตั้งอยู่ลงไปเป็นเรื่องธรรมดาเลยเพราะว่ามันเสื่อมโทรมไปตามสังขาร
นี่ก็สิบกว่าปีในเมื่อรากฐานไม่ดีก็แน่นอนเหลือเกินก็ย่อมจะมีการทรุดชำรุดไปเป็นธรรมดา เป็นธรรมดา
แล้วเนี่ยนะฮะอาจจะมีการเปิดให้ประชาชนที่ศรัทธาไปเช่าบูชาแล้วก็เดี๋ยวนำเงินพวกนั้นเนี่ย
ปัจจัยมาซ่อมแซมวัดแล้วก็อาจจะมีการสร้างองค์พระใหม่ขึ้นมาให้ชาวบ้านได้กราบไหว้กันต่อไปนะครับ
แต่ว่าพระท่านก็เชื่อว่าไม่ใช่รางร้ายตามที่ชาวบ้านเขาคิดกันไปนะครับ